ณขณะนี้นะครับวันพรุ่งนี้จะมีโปรแกรมในการแข่งขัน
รอบรองชนะเลิศของศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
ในช่วงนั้นนะครับก็มีพิธีการสำคัญเหมือนกัน
ที่ประเทศเวียดนามซึ่งเป็นเจ้าภาพของการแข่งขัน
แรกเนี่ยตรงกับวันถวายพระเภิงพระบรมศพ

เพื่อถวายแด่พ่อหลวงครับ

ในวันพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่ทัพฟุตซอลทีมชาติไทยต้องทำหน้าที่อยู่นอกบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศเวียดนาม
แม้ทัพโต๊ะเล็กไทยในชุดนี้ยังไม่เคยมีใครได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้ากันเลย
ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นความฝันอันสูงสุดในชีวิตของพวกเขา
สองผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างณัฐวุฒิ หมัดยะลานและเจษฎาชูเดชเผยว่า
เกือบได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาท
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อปี สองพันสิบสอง ครั้งหนึ่งแล้ว
ถ้าหากพวกเขาคว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในปีนั้นได้
แต่สุดท้ายได้แค่รองแชมป์เมื่อแพ้ต่อญี่ปุ่น หนึ่งประตูต่อหก
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองกับครอบครัวครับ
ที่ได้มาถือพระบรมชายลักษณ์พระองค์ท่านครับ
แล้วก็รู้สึก ว่า เราทุกคนก็เสียใจที่พระองค์ท่านจากเราไปนะครับ
แต่เราก็ต้องทำเพื่อพระองค์ท่านแล้วก็เอาพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างครับ
แล้วก็นำสิ่งดีที่พระองค์ท่านสอนเรา ไว้ต่างนานาครับ
มาปฏิบัติมาทำให้ประเทศของเรานั้นพัฒนาขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับ
เหมือนกับหดหู่นิดนึงเพราะว่ามันมันมันถึงวันแล้วครับที่
ที่พระองค์ท่านจะจากเราไปจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเหมือนกับเราเป็นนักกีฬาของพระราชา
เราก็ต้องนำนำด้านกีฬาเพื่อถวายให้พระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายครับ
เมื่อต้องอยู่ต่างแดนในวันประวัติศาสตร์ของประเทศ
นายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทย
ได้นำคณะฟุตซอลไทยรวมกล่าวแสดงความอาลัย
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิตรที่เสด็จสวรรคต
ก็รู้สึกเสียดายมากนะครับเพราะว่าถ้าผมอยู่ประเทศไทย
ผมก็ต้องทำหน้าที่นะครับของคนไทย
ที่ก็จะต้องอยากแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ
อยากแสดงออก ในโอกาสที่สำคัญนี้นะครับ
แต่ว่าเราต้องมาทำภารกิจตรงนี้นะครับ
เราก็ทำหน้าที่ของเรานะครับเพื่อแสดงออกในเรื่องของการแข่งขันในวันนี้
แล้วก็ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยได้ทำหน้าที่กันอย่าง เต็มที่นะครับ
แล้วก็ทำหน้าที่เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี
แล้วก็การร่วมไว้อาลัยในวันนี้ครับ
ถึงแม้การแข่งขันครั้งนี้จะอยู่ในระดับอาเซียน
แต่ทุกคนก็มุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อคว้าแชมป์กลับไปประเทศไทย
สมกับคำว่านักกีฬาของพระราชา
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม
ถึงแม้จะเป็นอาเซียนนะครับแต่แน่นอนอย่างที่คุณธนรัตน์บอกนะครับโปรแกรมการแข่งขันมันก็ดูดูจะง่ายในบางเกม แต่หลังจากนี้ไม่มีง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าในรอบรองชนะเลิศนะครับเราไปยืนรออยู่แล้วเพราะโปรแกรมการแข่งขันในกลุ่ม บี เราจบไป
ด้วยกันเป็นแชมป์กลุ่มจะแข่งขันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ดูแล้วน่าจะเป็นเมียนมาหรือว่าพม่า

ซึ่งดูแล้วมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มสูงกว่านะครับคะแนนเท่ากัน
ซึ่งโอกาสน้อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มกัน
ซึ่งสถานการณ์แล้วดูเวียดนามจะดูดีกว่าในการเป็นเจ้าภาพก็คิดว่าน่าจะเจอกับทางเมียนมา
ไทยเราเนี่ยนะครับถึงแม้จะเป็นแชมป์มาสิบสองครั้งจากสิบสามครั้งที่ผ่านมา
คือเราไม่ได้ไปแข่งขันครั้งหนึ่งที่เราแข่งทุกครั้งเราเป็นแชมป์ตลอด
แต่ครั้งนี้นะครับเชื่อว่าเวียดนามเขาขอเป็นเจ้าภาพเนี่ย
เขาก็มีความพร้อมที่จะแย่งแชมป์เราเหมือนกันแต่
เตะก็มีพลังใจที่ดีมีแรงขับเคลื่อนที่ดีก็ต้องส่งกำลังใจเชียร์กันนะครับ